ท่านประธานที่เคารพครับกับผมนายเลิศศักดิ์พัฒนชัยกุล
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทย
ผมขอใช้สิทธิ์อภิปรายต่อร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี
งบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจากการที่ได้ศึกษาโดยละเอียดแล้ว
โดยปกติแล้วตามธรรมเนียมปฏิบัติ สมาชิกพรรคฝ่ายค้าน
ภายหลังจากที่อภิปรายพิจารณาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะลงมติ
งดออกเสียง เพื่อให้พระราชบัญญัตินี้ประกาศใช้
ให้รัฐบาลได้นำงบประมาณไปแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชน
แต่ในครั้งนี้ครับ ผมขอกราบเรียนท่านประธานว่า
ผมในฐานะสมาชิกพรรคเพื่อไทยจะลงมติไม่รับหลักการ
แห่งร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ด้วยเหตุผลหลักๆสองประการครับ ในประการที่หนึ่งเนี่ย
ก็ผมเห็นว่ารัฐบาล จัดสรรงบประมาณไม่ตอบโจทย์ ต่อปัญหาวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้
ซึ่งได้ส่งผลกระทบอย่างมหาศาลต่อเศรษฐกิจและสังคม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้ส่งผลกระทบต่อความเดือดร้อน
ของพี่น้องประชาชนอย่างแสนสาหัส อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนครับ
ประการที่สอง รัฐบาลจัดสรรงบประมาณแบบไม่มียุทธศาสตร์
ขัด หลักเงื่อนไขของสถานการณ์สวนทางกับอารมณ์และความรู้สึกของพี่น้องประชาชน
ควรจะปรับลดงบประมาณในส่วนของกลาโหม และไปเพิ่มให้กับงบประมาณด้านการสาธารณสุข
เพื่อช่วยป้องกันการติดเชื้อ ควบคุมโรค
ไปเพิ่มงบประมาณให้ในส่วนราชการอื่นเพื่อเยียวยาและฟื้นฟูให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบ
กลับกลายเป็นว่า รัฐบาลจัดสรรงบประมาณโดยการลดงบประมาณในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขลงมากกว่า
งบประมาณในส่วนของกระทรวงกลาโหม ท่านจัดงบประมาณให้กับกระทรวงกลาโหม
สองแสนสามพันสองร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท มากกว่ากระทรวงสาธารณสุข
เกือบ ห้าหมื่น ล้านบาทครับ ไม่น่าเชื่อครับว่าท่านนายกรัฐมนตรี
และก็สำนักงบประมาณจะทำเหมือนไม่รู้ไม่ชี้ ทำเป็นทองไม่รู้ร้อนต่อสถานการณ์โควิด
ซึ่งก่อนที่จะ เริ่มต้นในการจัดทำงบประมาณปีหกห้านั้น
สถานการณ์ของโควิดก็ยังไม่สิ้นสุดลงรัฐบาลทราบดีครับ
แต่รัฐบาลและสำนักงบประมาณก็ยังจัดทำงบประมาณแบบเดิมๆ เหมือนราวกับว่าตั้งใจที่จะรอออกพระราชกำหนดกู้เงินอีก
ฉะนั้นเนี่ยในขณะนี้เท่าที่ผมดูเนี่ย
นะครับ รัฐบาลได้กำหนดกรอบ นโยบายในการจัดทำ
วางกรอบไว้หกด้าน ผมดูทั้งหกด้านนี้
ไม่มีข้อใดเลยครับที่บ่งชี้ให้เห็นว่า รัฐบาลจะทำพระราชบัญญัตินี้
เพื่อแก้ไขปัญหาและก็ฟื้นฟูประเทศ
ในหกด้านครับเช่นในข้อที่หนึ่งดำเนินนโยบายงบประมาณขาดดุล
ในข้อที่สองให้ความสำคัญกับการจัดทำงบประมาณแบบบูรณาการในทุกมิติ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในข้อที่สาม
ท่านบอกว่าให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างศักยภาพการคลัง
ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อเพิ่มศักยภาพการถ่ายโอน
กิจการบริการสาธารณะของให้แก่ประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ข้อนี้แหละครับที่ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานว่า
รัฐบาลกำลังโกหก ทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ลำบากในการจัดการบริการสาธารณะให้กับพี่น้องประชาชน
แล้วเดี๋ยวผมจะอภิปรายให้ท่านประธานได้ทราบในรายละเอียดต่อไปครับ
ท่านประธานครับขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานว่า
ผมสงสัยในภาวะผู้นำของท่านนายกรัฐมนตรี
ผมไม่แน่ใจครับว่าท่านมีทักษะในการบริหารจัดการในภาวะวิกฤตหรือไม่
ท่านไม่เด็ดขาดไม่กล้าตัดสินใจ
มีเสียงชื่นชมครับว่าในการจัดการโควิดในระลอกแรกนั้น
ท่านทำได้ดีโดยวิธีการรวบอำนาจแล้วก็จัดตั้งสบค.
แต่สำหรับผมแล้วมองว่าการจัดตั้งสบคและการรวบอำนาจ
ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตการณ์ ในการบริหารจัดการโควิด
ในทุกองคาพยพของรัฐบาลครับ เพราะเห็นได้ชัดเลยครับว่า
พอเกิดการระบาดในระลอกที่สองและระลอกที่สามปรากฏว่า
กลับกลายเป็นหนำซ้ำสร้างความสับสนโอลหม่าน
เกิดความไม่เป็นเอกภาพในการทำงานโดยเฉพาะระหว่างสบค.
และกระทรวงสาธารณสุขในการจัดหาแล้วก็กระจายวัคซีน
หนำซ้ำครับเมื่อวันก่อนนี้
มีปัญหาระหว่างกทมและสบค.
เช้ากทมประกาศ ลดประกาศแก้ไขประกาศของกทมไว้
บ่ายมา สบคประกาศยกเลิก
นี่คือตัวอย่างหนึ่งของการรวบอำนาจ
แล้วทำให้เกิดความไม่เป็นเอกภาพในการทำงานครับท่านประธานครับ
ในครั้งนั้นเนี่ยตั้งแต่แรก
ถ้าท่านนายกรัฐมนตรีตัดสินใจ
ใช้ภาวะผู้นำใช้อำนาจของนายกรัฐมนตรี
ปรับคณะรัฐมนตรีเลยครับ
เอากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยครับไปดูแลเอง
ให้ใครก็ได้ ในคนของท่านเนี่ยนะครับ

หรือไม่งั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็นั่งควบมันทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ควบทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็สามารถบริหารจัดการได้อย่างเด็ดขาด

อย่างนั้นถึงจะแก้ปัญหาได้
แต่ว่าท่านได้ทิ้งโอกาสที่ดีเช่นนั้นไปแล้ว

เหมือนกับตอนที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการทำรัฐประหาร
ท่านได้ให้สัญญากับพี่น้องประชาชนครับว่า
ท่านจะทำการปฏิรูปประเทศ
ทุกคนคาดหวังผมเองก็คาดหวัง
และท่านก็ได้ทิ้งโอกาสที่ดีเช่นนั้นไปเช่นเดียวกัน
วันนี้ ยังไม่เห็นทิศทางเลยครับ
ว่าเราจะออกจากวิกฤตนี้ได้อย่างไร
เพราะฉะนั้นท่านนายกควรจะต้องตัดสินใจครับ
หาทางออกให้กับประเทศ ลาออกจากตำแหน่งได้แล้วครับ
การที่รัฐบาลจัดสรรงบประมาณ
ที่ไม่ให้ความสำคัญกับการกระจายอำนาจในทุกรูปแบบ
โดยเฉพาะในเรื่องของการกระจายอำนาจสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ซึ่งในพรบนี้นะครับผมจะไม่พูดถึงลงในรายละเอียด
เรื่องของการ จัดสรรงบประมาณที่เป็นรายได้ของท้องถิ่น
ต่อรายได้สุทธิของรัฐบาลตามพรบกำหนดแผน
และขั้นตอนการกระจายอำนาจสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่ง อยู่ที่ ยี่สิบ
เป็นแบบนี้มาแล้วห้าปีไม่ได้เปลี่ยนแปลง
แถมยังเอางบประมาณของหน่วยงานอื่นมาซุกไว้ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เพื่อให้ได้สัดส่วนของ รายได้ของท้องถิ่นต่อรายได้สุทธิของรัฐบาล
ท่านประธานครับ ผมถึงไม่แปลกใจเลยครับว่า
ทำไม ท่านนายกรัฐมนตรีถึงถูกกล่าวหาว่าเก่งแต่กู้
กู้อย่างเดียวครับแต่หาเงินไม่เป็น
ท่านได้รับฉายาว่านักกู้แห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา
ท่านกู้ไปแล้วห้าล้านล้านบาทในระยะเวลาเจ็ดปี
แต่หารายได้ไม่เป็นจริงๆครับ ท่านประธานครับ
ในรายได้ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เขาจัดหาเองเนี่ยครับ
เขาเคยทำได้ถึง เก้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท มาตอนนี้ลดลงไปถึง สิบแป
เหลือเพียง เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าสิบห้า ล้านบาท เหตุเพราะความผิดพลาด ของรัฐบาล
ต่อเนื่องมาจากรัฐบาลคสชครับ เพราะท่านไปสร้างเครื่องมือในการจัดเก็บภาษี
ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เรียกว่าพรบที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง
มาจัดเก็บแทน ภาษีโรงเรือนและที่ดิน ตรงนั้นนะครับถือเป็นความผิดพลาด
เพราะทำให้รายได้ของท้องถิ่นเนี่ยหายไปถึง ห้าหมื่น ล้านบาท
ท่านประธานครับที่สำคัญคือไปให้สัญญากับท้องถิ่นเขา
ว่าจะให้เขาชดเชยให้นะครับโดยจัดตั้งเป็นเงินอุดหนุน
ไปชดเชยให้ในปีที่ผ่านมา เสร็จแล้วก็โกหก
ผมอยากให้พี่น้องท้องถิ่นเนี่ยครับได้จับตาดูเพราะในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหก สิบห้านี้ แต่ว่ากลัวมันจะไม่
ก็ไม่ได้มีการตั้งในส่วนของเงินอุดหนุน
เพื่อชดเชยรายได้ที่หายไปจากพรบที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเลย
เพราะฉะนั้นการออกพรบที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง
ที่ไม่คำนึงถึงความยุติธรรมของผู้เสียภาษีครับ
เพราะเน้นในเรื่องของหลักของทรัพย์สิน
ใครที่ถือครองทรัพย์สินที่มีราคาสูง
แต่ มีการออกเงื่อนไขในการลดหย่อนให้
ถือทรัพย์สินในราคาสูงเพียงแค่ปลูกมะนาวไม่กี่ต้น
ก็จ่ายภาษีเท่ากับพี่น้องประชาชนที่ถือที่ดินที่นาในต่างจังหวัดแล้ว
อย่างนี้ถือว่าเป็นความไม่เป็นธรรม
ในการสร้างเครื่องมือในการจัดเก็บภาษีให้กับท้องถิ่น
ผมถือว่าท่านได้ทำลายระบบการจัดเก็บภาษีของท้องถิ่น
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมาครับ
ท่านประธานครับในส่วนที่เป็นเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ
ที่จัดสรรให้กับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น
ไปให้กับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหลายเนี่ยครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของค่าที่ดินสิ่งปลูกสร้าง
ในการบำรุงรักษาถนน อันนี้น่าเสียดายมากครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขายื่นคำขอเข้ามาที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น
ปรากฏว่า กรมก็เก็บไว้ แล้วไม่จัดสรรงบประมาณให้เขา
โดยเฉพาะในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยครับ
จัดสรรให้เพียง สองหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบหก ล้าน
จากเดิมเคยจัดสรรให้ สามหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านลดไป เจ็ดพัน กว่าล้าน ทั้ง

ที่ผ่านมานี้นะครับสภาแห่งนี้ได้อนุมัติให้มีการจัดตั้ง
คณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาในเรื่องของถนนถ่ายโอน
เพื่อแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชน
หลายที่ครับมีปัญหาเดือดร้อนเนี่ย
ท่านสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรหลายท่านก็จะพูดในเรื่องนี้
ของผมก็เช่นเดียวกันครับในพื้นที่จังหวัดเลย
ผลกระทบที่ผมเคย นำเสนอหารือต่อท่านประธานสภา
รวมถึงการตั้งกระทู้ถามท่านรัฐมนตรีเพื่อให้แก้ปัญหา
ถนนบางเส้นเนี่ยครับเช่นเนี่ยถนนบ้านนานกปีดตำบลห้วยบ่อซืน
อำเภอปากชมไปถนนบ้านโพนสว่างวังเย็นตำบลนาดอกคำอำเภอนาด้วง
ปรึกษาหารือไปแล้วกระทู้ถามก็แล้ว
ไม่รู้ว่าจะได้รับการจัดสรรงบประมาณในปีงบประมาณอย่างนี้หรือเปล่า
เพราะฉะนั้นคงต้องอาศัยทางจังหวัดแล้วครับ
ก็ฝากไปที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลย
ลองพิจารณาหาทางแก้ไขให้พี่น้องประชาชน

เพราะฉะนั้นโดยรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นงบประมาณ
ในส่วนของการกระจายอำนาจสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ผมได้

รวมถึงข้อบกพร่องต่างที่เพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ของพรรคเพื่อไทยได้นำเสนอต่อท่านประธานสภาไปนั้น

พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายงบประมาณประจำปี สองพัน
ฉบับนี้ไม่ได้ตอบโจทย์ในการแก้ปัญหา
ในสถานการณ์ปัจจุบันที่กำลังเกิดขึ้นครับ
ดังนั้นผมจึงขอกราบเรียนท่านประธานว่า
ผมจะไม่รับร่าง รับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีง